มีสาวร้านทองที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
เครียดจัดน้อยใจแฟนตัดสินใจที่จะกระโดดสะพานนวลชวี
แต่คนไปช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
พี่ตูนน่ะไปขึ้นรถ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ช่วยกันแบบทุลักทุเลนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยตำรวจสายตรวจสภ.ปากเกร็ด
ไปช่วยเหลือหญิงสาวที่พยายามจะกระโดดสะพานนวลชวี

ก็เลยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ที่บริเวณกลางสะพาน
ช่องทางเท้ามีหญิงสาวคนหนึ่งแต่งตัวดีนะคะ
ก็นั่งร้องไห้ทำท่าเหมือนจะปีนราวสะพาน
เจ้าที่กู้ภัยเกลี้ยกล่อมอยู่ครึ่งชั่วโมง

ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวพรชรินวัฒนมณีสินอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
เป็นพนักงานร้านขายทองคำย่านบางบัวทอง

เครียดคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย

นุ่มก็เดินทางไปที่เกิดเหตุก็พูดคุย
เพื่อปรับความเข้าใจแต่ไม่เป็นผลนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามจะกระโดดสะพานอีกครั้ง
ที่กู้ภัยก็เลยตัดสินใจเข้าล็อกตัวแล้วก็จับขึ้นไป
สงบสติอารมณ์บนรถกู้ภัย
นายธนชัยจงเกียรติดำรงคนเห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนที่แจ้งเจ้าหน้าที่
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปนั่งอยู่ริมสะพาน
ลองฟังเสียงนายธนชัยผู้เห็นเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
ว่าเขามีปัญหาเขาไม่มีใครไม่รู้จะพูดกับใคร
พูดกับแฟนพูดก็ไม่ได้
แล้วก็เลยเหมือนกับว่าแฟนเขาจะมีคนใหม่
ก็บอกว่าคุยกันให้ดีนะตกลงให้ดีพอดี
มันมีน้องผู้หญิง มา แฟนแฟนเพื่อนอีกคนที่มาตกปลาด้วยกันให้เขาช่วยคุยให้
ก็ดีก็แฟนเขาก็มารับไปก็ไม่มีปัญหาก็ยิ้มแย้ม
พอนั่นเสร็จก็โอเค ก็กลับมาอีก
ก็กลับมา กลับมาแล้วก็เนี่ยก็คุยเขาก็ ไม่พูดเขาจะโดดอย่างเดียว รอบสองยังดีผมไม่เห็นทัน
นี่ค่ะคุณธนชัยก็เล่าให้ฟังว่าเป็นคนเห็นเหตุการณ์
แล้วก็คุณธนชัยน่ารักนะ ค่ะ
พยายามจะไปนั่งพูดคุยกับเธอด้วยอยากให้เธอแบบสบายใจขึ้น
แล้วก็เปลี่ยนใจไม่คิดสั้นไม่ฆ่าตัวตายนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะหลังจากพยายามช่วยกันนำตัวเธอขึ้นไปบนรถกู้ภัย
เพื่อให้เธอสงบสติอารมณ์ซึ่งเธอก็กรีดร้องนะ

หลังจากนั้นเนี่ยแฟนนุ่มไปพูดคุยด้วยอีกครั้ง

เจ้าที่นำตัวส่งสพปากเกร็ดเพื่อให้ตำรวจช่วยคุยด้วยนะคะ
แล้วก็ติดต่อญาติให้มารับตัวกลับบ้านต่อไปค่ะ